คือแม่น้ำหนึ่งเขาไปออกในรายการพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็เขียนตัวเลขเอาไว้ให้

แล้วถ้าพี่หนุ่มเป็นความหวังของคนทั้งประเทศ
หลายคนแซวกันบอกว่าพี่หนุ่มคือคนความหวังของคนทั้งประเทศนะ
งั้นพี่แจ๊กกะรีนของเราก็คือตัวแทนหมู่บ้านจากบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม ในเมื่อพี่หนุ่มเนี่ยถามยังไงก็ยังไม่ยอมเปิดโพยนะคะพี่แจ๊กกะรีนก็เลยบุกไปดักหน้าสตูดิโอข่าวใส่ไข่นี่แหละค่ะดูซิว่าความลับครั้งนี้มันจะเล็ดรอดออกมา อ้าว
ฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐสักตัวสองตัวบ้างหรือเปล่านะคะพอพี่หนุ่มเจอหน้าพี่แจ๊กกะรีนเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
รู้เลยว่าตาแจ๊คมาตามหาอะไร
คุณผู้ชมห้ามกระพริบตาวินาทีต่อไปนี้นะคะ
เราจะได้เห็นหลักฐานตัวเลขในโพยที่แม่น้ำหนึ่งเขียนให้พี่หนุ่มกัญชัยหรือไม่

นี่ แต่ว่าพี่หนุ่มยังไม่บอกเหรอ?

สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง ไม่
น้ำหนึ่งเท่ากับหนึ่งไหมคะ นี่ไง ไม่สนใจด้วยดูสิ ช่องสามก็ไม่
ใช่เหรอคะที่แบบว่าสามสามหนึ่งอะไรอย่างนี้

ฝากบอกแฟนไทยรัฐหน่อยค่ะที่รอกันอยู่
ก็ลองติดตามดูนะบอกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้บอกไปเนี่ยเดี๋ยวลอตเตอรี่แพงเลขนี้จะแพง
ไม่อยากให้คนไปซื้อแล้วเปลืองเงินไง ค่ะ รับทราบค่ะ หนุ่มดีมากอันเนี้ย คือพี่หนุ่มเขาก็ยังยืนยันคุณผู้ชมว่าจะรอเฉลยหลังจากที่
คุณผู้ชมดีมั้ยละกันเนี่ย
แพงที่ไหนแปดสิบบาทลอตเตอรี่บ้านเราอะ เออเดี๋ยวจะคอยดูนะจ๊ะ